เรื่องของบรรยากาศในช่วงของการทำบุญออกพรรษากันหน่อยนะฮะ
เพราะว่าปีนี้อาจจะคึกคักน้อยกว่าปีก่อน
แต่เราพาไปหลายที่ฮะที่สมุทรประการนี่

เรือที่จัดขบวนแล้วก็ประดับประดาความสวยงามแบบนี้นะครับ
นี่แหละฮะเป็นการอัญเชิญองค์หลวงพ่อโตจำลอง
ประดิษฐานบนเรือที่ประดับตกแต่งอย่างสวยงาม
ลอยอยู่กลางลำคลองสำโรงนะครับ
เพื่อให้พุทธศาสนิกชนรวมถึงนักท่องเที่ยว

ถวายศักระตามประเพณีที่เรียกว่าโยนบัวบางพลี
ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ
ที่ชาวบางพลีปฏิบัติสืบทอดกันมา

สืบสารประเพณีดีนี้มาร้อยปีนะครับ

ซึ่งอันเชิญมาจากวัดบางพลีใหญ่ในจังหวัดสมุทรปราการเนี่ยนะครับ

ตั้งแต่วันนี้วันออกพรรษา ยี่สิบเอ็ด ตุลาคม
จนถึงวันที่ ยี่สิบหก ตุลาคมนะครับ
ก็จะไม่มีการแห่ขบวนเรือทางน้ำเหมือนทุกปีที่ผ่านมา
ตามมาตรการในการป้องกันโควิดสิบเก้านะครับ
แต่เรือลำนี้ก็จะลอยอยู่นิ่งนะฮะกลางลำน้ำแบบนี้
แล้วก็พุทธศาสนิกชนประชาชนนักท่องเที่ยวต่างก็
เอาดอกบัวโยนขึ้นไปบนเรือนะครับ
คือตั้งแต่เช้ามีประชาชนทยอยกันนำดอกบัว
ศักระองค์หลวงพ่อโตบริเวณท่าน้ำวัดบางพลีใหญ่แห่งนี้

โดยมีความเชื่อว่าหากท่านอธิษฐานจิตแล้ว

แล้วโยนบัวลงเรือที่ประดิษฐานหลวงพ่อโต
จะทำให้คำอธิษฐานของท่านประสบความสำเร็จ
สมปรารถนายิ่งใหญ่เติบโตสมดังชื่อของหลวงพ่อด้วยนะครับ
ค่ะนี่เป็นบรรยากาศที่สมุทรปราการใช่ไหมคะ
พาไปต่อขึ้นเหนือไปค่ะคุณผู้ชมไปที่เชียงใหม่กันหน่อย
ที่วัดเจ็ดยอดพระอารามหลวงที่ตำบลช้างเผือกอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่

ตั้งแต่เมื่อเช้าเลยนะพุทธศาสนิกชนหลากหลายวัยเลยค่ะ
วัยรุ่นหนุ่มสาวเด็กผู้สูงอายุกลุ่มชาติภัณฑ์ไทยใหญ่เนี่ย

แล้วแต่ละคนก็จะแต่งกายด้วยชุดประจำชาติภัณฑ์สีสันสวยงามค่ะ
มีการนำอาหารคาวหวานดอกไม้ทูบเทียน
มาทำบุญที่วัดเจ็ดยอดพระอารามหลวงในวันออกพรรษา
เพื่อขอพรแล้วก็ขอความเป็นสิริมงคล
คนที่มาทำบุญเนี่ยสังเกตได้เลยนะคะทุกคนเลยจะเว้นระยะห่าง
คือมีมาตรการในการป้องกันดูแลตัวเอง
หน้ากากอนามัยเอาวัดอุณหภูมิล้างมือด้วยเจลแอลกอฮอล
อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งบรรยากาศที่เชียงใหม่นะคะ
จากเหนือเราไปอีสานกันบ้างไปที่มุกดาหารนะครับ
ชาวบ้านในเทศบาลตำบลบางทรายใหญ่แล้วก็พื้นที่ใกล้เคียง
ก็ถือโอกาสในวันสำคัญทางพระพุทธศาสนาวันนี้วันออกพรรษานะครับ
ตรงกับวันขึ้นสิบห้าค่ำเดือนสิบเอ็ดไปทำบุญตักบาท
แล้วก็เข้าศักระไหว้สารหลักเมืองสารเจ้าปู่ฮุบฮาดราชวงศ์
โดยนำไก่ต้มเหล้าขาวหมากพลูผลไม้มาเป็นเครื่องถวายบูชานะครับ
หลังศักระบูชาเสร็จแล้วก็จะมีการทำความสะอาดรอบสารเจ้าปู่
ซึ่งก็เป็นเหมือนการสร้างความเป็นสิริมงคลให้แก่ชีวิตของตัวท่านเองนะครับ
แล้วก็เมื่อเช้านี้เก้าโมงที่ผ่านมานะครับ
ได้มีพิธี ลงคอบหอเจ้าปู่ฮุพราชราชวงศ์
ซึ่งเป็นหนึ่งในพิธีสวดมนต์เมืองฟังธรรมกลางแม่น้ำโขงในวันออกพรรษานะครับ
โดยจัดวันนี้ฮะ ยี่สิบเอ็ด ตุลาคม ที่สะพานไทยมิตรภาพไทยลาวแห่งที่สอง
ส่วนวันพรุ่งนี้นะครับ ยี่สิบสอง ตุลาคม จัดขึ้นที่วัดรอยพระพุทธบาทภูมโนรม
แล้วก็วันนี้พิธีจะเริ่มตั้งแต่ สิบแปดนาฬิกานะฮะในช่วงเย็นเนี่ยนะครับ
จะมีการปล่อยกระทงสาย หนึ่งหมื่น ดวงพร้อมๆกันกลางแม่น้ำโขง
ซึ่งจะสวยงามอวดสายตาสู่ชาวโลกแน่นอนนะครับ